ท่านผู้ชมครับบางเรื่องบางราวบางสิ่งเราก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีเรื่องราวกันได้ขนาดนี้นะ
เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีครับเป็นเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
พ่อกับแม่เนี่ยเขาแยกทางกันแล้วทีนี้ลูกเนี่ยอยู่กับฝ่ายแม่
วันนี้ปู่ไปรับหลานเพื่อจะพาไปเที่ยวคิดถึงหลานอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าฝ่ายแม่รู้ไม่ยอมบอกพี่ชายให้ไปตามคืนมา
ขับรถไล่กันที่ชนบุรีเป็นสิบกิโล อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับ ใช่
ในคลิปเหตุการณ์ที่เขาถ่ายกันไว้ได้นะฮะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย พี่ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย ช่วยด้วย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

เพื่อจะให้เปิดประตูรถนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายวัดทองคุ้งวัดนาเขื่อนตำบลนา
ป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ ยังมีการเอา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
หน้ารถไปด้วยนะครับ ผู้ชายผู้หญิงที่อยู่ในรถก็ตะโกนกันนะครับ
ทั้งขอความช่วยเหลือทั้งอะไรต่างนานานะครับจนรถกระบะวิ่ง
ไปถึงซอยสิบสองออกมาผ่านหน้าวัดศรีสำราญจิต ออกมาถนนเศรษฐกิจรถเก๋งคันที่ตาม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
บ้านมีกู้ภัยมีตำรวจสพเมืองชนบุรีที่เข้ามาระงับ
เหตุ ค่ะ สรุปแล้วก็กระบะก็เละอยู่ฮะกระจกหน้ารถกระจกด้านข้างนะครับ
ยะทางที่ติดตามกันมาเนี่ยสิบกว่ากิโล ผู้ที่เป็นคนขับรถกระบะ
นะครับก็คือนายโกศลพักดีวุฒิพงศ์อายุหกสิบสี่ปีก็มีแผลแตกที่
รษะด้วยนะเป็นคนขับรถเขาก็มากับ ภรรยานะครับมา
กับ ลูกสาวนะ ได้ยินเสียงผู้ชายในรถอยู่เหมือนกันนะที่บอกขับป๊าขับ
ไปเลยขับไปเลยเนี่ยนะยังไม่แน่ใจว่าเป็นใครอะไรยังไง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
เดือนนะครับพ่อกับแม่เด็กทะเลาะกัน พ่อของเด็กก็คือลูกชายตัวเองนี่แหละ
แยกกันอยู่ประมาณห้าเดือนแล้วแต่แม่ของเด็กก็คือลูกสะพ้ายเอา
เด็กไปอยู่ด้วยวันนี้ไปรับหลานมาจะพาไปเที่ยวเพราะคิดถึง
ครับ พอรับออกมาแม่ของเด็กรู้เรื่องนะครับก็เลยโทรศัพท์ไปบอกพี่ชาย ให้ตาม
เด็กกลับเพราะว่าเด็กเนี่ยอยู่กับพี่ชายของแม่ พี่ชายก็ขับรถตามมาแต่
ว่าทางฝั่งของปู่ก็ไม่ยอมไม่ยอมให้เด็กไม่ยอมให้หลานแล้วก็มีเรื่อง
ราวอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ส่วนฝั่งพี่ชายของแม่เด็ก บอกว่าถ้าทาง
ฝั่งพ่อเด็กเนี่ยทั้งปู่เนี่ยจะมารับหลานไป
จะพาไปเที่ยวไปไหนอะไรยังไงก็
ต้องคุยกันก่อนไม่ใช่อยู่ดีมาแอบรับออกไปแบบนี้
เพราะเขาก็ไม่รู้เรื่องแต่แม่เด็กเนี่ยฝากหลานไว้
กับเขา อยู่ดีปู่เอาไปมาแอบเอาไป เพราะ
ว่าพ่อกับแม่ของเด็กมีปัญหากันอยู่ยังมีปัญหา
กันอยู่นะครับตามมาบอกให้จอดรถคุยกันก็ไม่จอดแถม
ยังขับรถจะชนอีกอันนี้พี่ชายของแม่เด็กบอก ก็เลยเกิดกรณี
แบบนี้เกิดขึ้นตอนนี้คดีสองฝ่ายก็ไปอยู่

นะครับค่ะเดี๋ยวเราตามให้ต่อเพราะถือว่า
เรื่องนี้มีหลายมิติแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่นะ

แต่เด็กคนนี้นั่งอยู่ในรถตอนที่คุณทะเลาะกันนะคะ
แล้วเด็กเขาก็ร้องแบบน่าสงสารเลยอะ